เหตุการณ์ที่เราต้องส่งกำลังใจให้

แต่อีกคนนึงเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ตั้งแต่เบบีเลยตั้งแต่เด็กเลยฮะ
เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงตั้งแต่อายุสี่เดือน
ตอนปัจจุบันนี้อายุเก้าขวบแล้วฮะ

แม่น้ำพึ่งสีทองเป็นชาวตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ด

ส่วนน้องแต้วคนนี้อาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่อนแรงขนาดไหนหายใจเอง

เครื่องรอบตัวเนี่ยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา
แล้วแม่แม่ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ

ปั่นอาหารฟังให้ดีปั่นอาหารป้อนอาหาร
ป้อนอาหารทางปากเคี้ยวไม่ได้

ทำความสะอาดเช็ดอุปกรณ์ทางการแพทย์
ทำอย่างนี้มาตลอดระยะเวลาเก้าปี
พ่อไปไหนอะพ่ออยู่อย่าโกรธสิ

แต้มเนี่ยก็เดิมทีมีอาชีพการงานดี

ขายข้าวขายของตลาดปิดไปหมดเลย
สถานการณ์โควิดตลาดนัดปิดไปหลายตลาด

บ้านของแม่น้ำพึ่งก็ได้รับผลกระทบแบบนี้เหมือนกัน

ขายของออนไลน์ขายปลาร้าบอง

กล้วยฉาบเผือกฉาบมันม่วงฉาบ

แต่นี่คือถ้าหากท่านอยากจะแบ่งปันน้ำใจก็
ก็ต้องอุดหนุนแม่น้ำพึ่งนะครับคือที่

ใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์สำรองไฟฟ้า
หากวันไหนไฟดับทั้งหมู่บ้าน

หากไฟดับขึ้นมาแล้วจำเป็นต้องมีขึ้น

จะบริจาคด้วย ตรงๆได้เลย บริจาคตรงๆได้

เปรมิกาสีทองโดยแม่น้ำพึ่งสีทอง

ก็มาช่วยกันกรอกกล้วยแขกกล้วยฉาบ

ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า สาม สาม สี่ สอง สอง แบ่งปันน้ำใจกันได้นะครับ